ความยอดเยี่ยมนะครับของวาระสำคัญผลงานของนักกีฬาไทยเมื่อวานถือว่าสุดยอดมาก
โดยเฉพาะน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจครับ
ที่ เมืองอูซีประเทศจีนก็จะเอาสุดยอดนักเทควันโดนะครับ
อันดับต้นของโลกมาเจอกัน สิบหก คนนะครับแต่ละรุ่นมาแข่งขันกัน
ชิงเงินรางวัลรวมกว่ายี่สิบห้าล้านบาทแข่งขันนะครับ
เป็นแบบพิเศษเฉพาะรายการนี้คือแข่งสามยก
ใครชนะสองยกก่อนคว้าแชมป์ครับ ก็เล่นมาตั้งแต่รอบแรกมาเลย
อาจากเกาหลีใต้อดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบห้า แล้วก็แชมป์เอเชียปีล่าสุดในรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมก็ขึ้นรุ่นมาเจอเราปรากฏว่าน้องเทนนิสครับโชว์
ความเหนือชั้นยกหนึ่งนะครับชนะ สามศูนย์ ยกสองชนะ สิบสามสาม ก็ชนะไปสองยกครับ
คว้าแชมป์ที่หกในปีนี้แล้วก็ถือเป็นจอมเตะที่เก่งที่สุดของโลกในรุ่นนี้ประจำปี สองพันสิบแปด
พร้อมกับรับเงินรางวัล เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเป็นเงินไทยในสองล้านสามแสนบาทครับ
พาณิภัคก็บอกนะครับว่าขอมอบแชมป์นี้เป็นของขวัญส่งท้ายให้กับคนไทย
เป็นของขวัญส่งท้ายปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับเธอนะครับ
แล้วปีหน้ามีซีเกมมีชิงแชมป์โลกก็จะกลับไปฝึกให้เต็มที่เพื่อจะลุ้นคว้าเหรียญทอง
ส่วนเงินรางวัลก็จะมอบให้กับโค้ชทั้งหมดเลยครับ
อีกหนึ่งงานสำคัญครับงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาแล้วก็บุคลากรทางการกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ สิบหก ธันวาคมของทุกปีนะครับ
จัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงเป็นนักกีฬาตัวแทนของทีมชาติไทย
และได้รับการทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองจากการแข่งขันเรือใบในกีฬาแหลมแหลมทองครั้งที่สี่ครับ
รางวัลที่น่าสนใจครับผู้ฝึกสอนนักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นก็คือดนัยศรีวัชระเมธากุลโค้ชด่วนจากวอลเลย์บอล
ผู้บริหารดีเด่นครับคุณชัยพักษิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้
แล้วก็นักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นครับ ได้แก่จายอังสุธาสาวิทนะครับ
อังคสุธาสาวิท นักจักรยานเหรียญทองเอเชียนเกมส์แล้วก็มีนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นเนี่ย
คือน้องเทนนิสนะครับพาณิพักษ์จากกีฬาเทคอนโด นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นก็คือ
อัธยาธิติกุลนะครับจากกีฬากอล์ฟเหรียญทองยุทธโอลิมปิกประเภททีมผสม
นักกีฬาอาชีพดีเด่นครับเอริยาจุธานุการนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกฝ่ายหญิง
แล้วก็รองดีเด่นได้แก่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับนักฟุตบอลของคอนซาเรซัปโปโร
นักกีฬาพิการชัยเด่นพงศกรแปรยอครับจากวิวแชร์เรสซิ่ง
ส่วนพิการหญิงดีเด่นก็คือสุนีพรถนอมวงจากกรีธา
รางวัลพิเศษครับผู้ทำคุณประโยชน์ทางการกีฬาก็คือ
คุณหญิงปัธมาลีโสตระกูลนายกสมาคมแบตมินตัน
แล้วก็นายอธิวราคงมาลัยนะครับหรือว่าพี่ตูนบอดี้แลม
จากการวิ่งระดมทุนสร้างโรงพยาบาลจากโครงการเก้าคนละ
แล้วพี่ตูนเดินทางไปรับรางวัลเองที่เห็นนะครับ
คือกลายเป็นรางวัลไฮไลท์ของงานเลยครับ